มาดูเรื่องของโลมาเกยตื้นกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอนะคะว่ามีโลมาเกยตื้น
อยู่ที่ชายหาดอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ตอนแรกกู้ภัยก็พยายามช่วยเหลือมันนะ
แล้วก็จะพยายามพามันออกทะเลแต่มันออกด้วยตัวเองไม่ได้
สุดท้ายกลับมาเกยตื้นครั้งแล้วครั้งเล่า
จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ
พอออกไปเองเลยค่ะนายสุเทพเจือละออง
ผู้อำนวยการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกไปพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะ
หลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทภูผาธาราค่ะ
บอกว่ามีคนพบเห็นโลมาเกยตื้น
พอไปถึงนะคะไปเจอโลมาตัวนี้เป็นโลมาปากขวด
อายุประมาณ สามถึงห้า ปีค่ะน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัม
ความยาวประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่นะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ก็พยายามช่วยเหลือมันอยู่
โดยกู้ภัยพยายามนำโลมาตัวนี้กลับออกทะเล

ให้มันว่ายน้ำกลับเข้าทะเลไปเอง
แต่มันก็ออกไปไม่ได้สักทีนะคะ

ก็โดนขึ้นตีกลับมาทุกครั้งเลย
พยายามพยายามช่วยเขาให้ออกจากฝั่งไป
ใช่ครับพยายามช่วยแต่ว่าโดนคลื่นตีทุกครั้งครับ
เลยตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ทางประมงอย่างเดียว

ไม่รู้ว่าประสานใครบ้างนะครับก็
หลายหน่วยหลายหน่วยครับ ประสานกับวงได้ครับ
หลังจากที่ทีมสัตวแพทย์
ไปตรวจดูอาการของโลมานตัวนี้นะครับ

ไปที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรและชายฝั่ง

นายสุเทพซึ่งเป็นผอทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ
บอกว่าตอนแรกก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ

แต่ขณะนี้ทางชายฝั่งทะเลตะวันออก
ซึ่งอาจจะทำให้โลมามันหลงทิศ
แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดเข้ามาเกยตื้น
และสุดท้ายค่ะเป็นที่น่าเสียดายนะคะ
ขณะที่กำลังรอการขนย้าย
โลมาอาการอ่อนแรงลงเรื่อย

สัตวแพทย์ก็ฉีดยาเพื่อกระตุ้น
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ค่ะ

ก็ต้องมาดูว่าเกิดจากเกี่ยวกับเรื่องของคลื่น
ที่ผอทรัพยากรทางทะเลบอก
ว่าเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมือมนุษย์ทางอ้อม